คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่รอลุ้นตัวเลขของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่
เชื่อว่าวันนี้ต้องมีคนเฮกันอยู่ในบ้านหน้าจอทีวีบ้างแหละคือเลขศูนย์โอ้โห
นี่คือวันแรกและครั้งแรกที่ประเทศไทยไม่พบผู้ป่วยใหม่เลยนะตั้งแต่เราพบผู้ป่วยคนแรกเดือนมกราคมนะ
เป็นเรื่องน่าดีใจมากอันนี้ที่ทำชี้นิ้วหนึ่งคือไม่ใช่ว่ามีหนึ่งนะ
ไม่เกี่ยวกันคือวันนี้เรามีผู้ป่วยใหม่ศูนย์คนเท่านั้นแต่แต่เรายังวางใจไม่ได้
เบาใจได้แต่ยังวางใจไม่ได้นะคะอันนี้เป็นคำพูดของนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคค่ะ แถลงด้วยความดีใจเลยว่า
วันนี้เราไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เลยแม้แต่คนเดียวนะคะแต่เรามีผู้รักษาหายเพิ่มถึงสี่สิบหกราย
และวันนี้เราไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยค่ะถึงแม้ว่าตัวเลขจะน่าดีใจแล้วก็น่าเบาใจมากมาก
แต่เราก็ยังคงต้องรักษามาตรการทางสาธารณสุขกันต่อไปนะคะ ตามจริงแล้วเนี่ยตัวเลขศูนย์อาจจะมาวันนี้วันเดียวก็ได้
พรุ่งนี้มันอาจจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นใหม่ก็ได้เราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเบาใจได้แต่อย่าวางใจค่ะ
ผู้ป่วยสะสมของบ้านเราในตอนนี้อยู่ที่ สามพันสิบเจ็ด รายนะคะ รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ราย
กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสม ห้าสิบหก ศพค่ะ
การเป็นศูนย์อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ แต่พรุ่งนี้คนที่ฟักเชื้ออยู่ที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้
ซึ่งเรารายงานกันมาตลอดถึงแม้จะเป็นหลักเดียว ถ้าดูแลกันไม่ดีก็อาจจะหนึ่งคน
อย่างเช่นที่เกาหลีนะฮะหนึ่งคนติดไปแล้วหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับ แล้วก็ต้องตามอีก สองพัน กว่าคน
ของเรานี่ก็เหมือนกัน ถ้ามีแม้แต่หนึ่งคนที่ยังเกิดอยู่เมื่อวานนี้
เขาอาจจะไปสัมผัสกับใครมาทั้งหมดนี่เป็นหน้าที่ของทางกรมควบคุมโรค
กับ คนที่อยู่ที่ท้องถิ่นนะครับ ต้องช่วยกันดูและแม้กระทั่งญาติญาติกันเอง
ก็จะต้องดูดูอาการของตัวเองด้วยเหมือนกันว่าจะติดหรือไม่งั้นต้องไม่มีเชื้อกันไปเป็นศูนย์ไปตลอดเนี่ยครับ

มีบางทฤษฎีบอกว่า สิบสี่ วัน

ถึงแม้ศูนย์มาหลายวันแล้ว

นายกรัฐมนตรีก็มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ช่วยเหลือ
ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ

นายกก็บอกว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจความยากลำบากของประชาชนนะ
ด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามผลักดันการช่วยเหลือเยียวยาทุกกลุ่มแล้ว
ก็ขอให้ทุกคนเรียนรู้ทำความเข้าใจและปรับตัวกับวิถีชีวิตปกติแบบใหม่
ที่จะเป็นการให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยสาธารณสุขมากยิ่งขึ้น
ก็คือเอาง่ายพยายามทำให้ชินไว้ก็แล้วกัน
กับเรื่องของมาตรฐานด้านสุขภาพสุขอนามัยที่มันจะต้องถูกยกระดับขึ้นหลังจากนี้
นายกยังบอกด้วยนะคะอย่างกรณีเรื่องตู้ปันสุกเนี่ยโอ้โห
ภาพดีก็มีให้เห็นแต่ว่าภาพที่น่าเสียใจ

ให้ความช่วยเหลือมันไปทั่วถึงถึงทุกคนด้วย
อะไรหรือใครที่ทำไม่ดีก็อยากให้สังคมช่วยกันดูแล
แล้วก็เวลาจะหยิบของหยิบของอะไรเนี่ย
หยิบไปแล้วเอามาเติมบ้างก็ดีเนาะเป็นการแบ่งปันต่อกันไป
หยิบไปเท่าที่พอดีก็พอนะคะ
นายกมีการสั่งการให้ดูแลเรื่องตู้ปันสุกแล้วนะคะ
คือให้มีคนเฝ้าและติดกล้อง
จะได้บันทึกเอาไว้เลยว่าใครมีพฤติกรรมแบบไหนค่ะ
นายกบอกว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้อยากจะทำเพื่อหาคนมาลงโทษนะ
แต่อยากให้เห็นสะท้อนภาพของตัวเองนั่นแหละ
ทุกวันนี้เราต้องไม่เห็นแก่ตัวต้องนึกถึงคนอื่นบ้าง
นำไปใช้แต่พอดีนะคะ